คราวนี้เรามาดูความชัดเจนของฟุตบอลไทยกันดีกว่านะครับ
หลังจากที่มีการเลื่อนการประชุมในวันนี้ออกไป

เพื่อหาทางเกาะให้กับอนาคตของฟุตบอลไทยต่อไปครับ
นายกรวีปริศนานัฐกุลครับรองประธานไทยลีกก็กล่าวนะครับว่า
หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นจะต้องหารือกับ ทรูวิชั่นส์
ว่าจะมีแนวทางใดบ้างหากเลือกแล้วสโมสรจะได้ค่าลิขสิทธิ์เท่าไหร่
ลดลงมามากน้อยแค่ไหนในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้
เพื่อนำประเด็นต่างไปคุยกับสโมสรให้ได้ข้อสรุปต่อไป
ทางไทยลีกก็วางโปรแกรมนะครับในรูปแบบต่างเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ให้กับสโมสรแต่ว่านะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าหากแข่งจบในปีนี้
โปรแกรมมันจะอัดแน่นแล้วก็ต้องลงเตะทุกกลางสัปดาห์ด้วย
ส่วนประเด็นที่ทีมไทยลีกสามกำลังรอความชัดเจน
นายกรวีก็บอกนะครับว่าเข้าใจคนทำทีม
แล้วก็สิ่งที่เจอในตอนนี้เป็นช่วงที่มันยากลำบากมาก
อีกทั้งสโมสรต่างก็ไม่แน่ใจในนโยบายของสมาคม
เบื้องต้นสมาคมมีการส่งหนังสือไปถามสโมสรว่ายินดีจะเข้าร่วมการแข่งขันหรือไม่
ส่วนเรื่องที่จะเกิดขึ้นหากสโมสรนั้นไม่พร้อมแล้วก็ต้องถอนทีมในปีนี้
ถ้ายึดตามระเบียบก็ต้องมีบทลงโทษ
แต่ทางนายกแล้วก็สมาคมนั้นมีความเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยครับ
เรื่องการแข่งต่อถ้ามีความเป็นไปได้ทางโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์ครับ
พร้อมเสมอครับหากต้องแข่งให้จบภายในปีนี้
ซึ่งหากมองข้อดีนักเตะหน้าใหม่ก็มีโอกาสหมุนเวียนกับผู้เล่นตัวหลักลงมาเล่นบ้าง
อาจจะค้นพบดาวดวงใหม่ก็มีความเป็นไปได้คือคิดบวกกันนะครับ
หากต้องเร่งเตะให้จบในปีนี้ทางโค้ชงวนก็บอกว่า
เป็นเรื่องที่แต่ละทีมนั้นต้องเตรียมทีมมีความพร้อมให้มากที่สุด
เพื่อให้ศักยภาพของผู้เล่นใกล้เคียงกัน